ไปดูอีกจุดหนึ่งที่อนุสวรีประชาธิปไตย
ครับสวัสดีครับคุณจุฑารัตน์คุณสุภัสราครับครับตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นมานะครับ

ตอนนี้ทางกลุ่มทะลุฟ้าได้ตั้งหัวขบวน
ตอนนี้หยุดอยู่ตรงบริเวณแยกคอกวัว
ตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับ
รอเวลา สิบห้า นาฬิกานะครับจะเริ่มปล่อยขบวนไปตามเส้นทาง
โดยกิจกรรมคาร์มอฟนะครับของกลุ่มนี้นะครับ
จะมีรถจักรยานยนต์พร้อมรถยนต์ส่วนตัว
ทำกิจกรรมคาร์ม็อบบีบแต่ไล่นายกรัฐมนตรีออกจากตำแหน่งนะครับ
ไปตามเส้นทางครับคุณจุธาสุภัสราครับ
โดยเส้นทางเนี่ยจะใช้ถนนปิ่นเกล้านะครับเข้าไปบริเวณสายใต้เก่านะครับ
เลี้ยวซ้ายแยกบางพลัดและวนกลับเข้ามาสะพานพระรามเจ็ดนะครับ
และกลับมาทำกิจกรรมที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ซึ่งจะเห็นภาพในตอนนี้นะครับทางกลุ่มรถจักรยานยนต์นะครับ
ซึ่งจะเป็นขบวนที่อยู่แนวหน้านะครับ
หลังจากเวลา สิบห้านาฬิกาเนี่ยก็จะเริ่มเคลื่อนขบวน
นำกลุ่มคาร์ม็อบที่เป็นรถยนต์ส่วนตัวนะครับเคลื่อนขบวนไป
โดยบริเวณกลางขบวนนะครับจะเห็นได้ว่ามีรถ เครื่องขยายเสียงนะครับ
อยู่ตรงกลางนะครับโดยจะมีแกนนำนะครับคอยยืนปราศัยและประชาสัมพันธ์
ผู้ใช้รถใช้ถนนรวมถึงสื่อสารกับกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
โดยจะเห็นได้ว่าในกลุ่มของทะลุฟ้านะครับก็จะมีกลุ่มรัศดร
ที่เดินทางมาจากจังหวัดนครปฐมนะครับมาสมทบ
โดยก่อนหน้านี้นะครับทางกลุ่มรีเด็มนะครับ
เพื่อไปสมทบกับกลุ่มของนายสมบัติบุญงามอนงหรือบกลายจุด
ที่บริเวณห้าแยกลาดพร้าวนะครับส่วนตรงจุดนี้นะครับ
ก็จะเป็นกำหนดการเดิมนะครับที่กลุ่มทะลุฟ้านะครับ
จะทำกิจกรรมโดยใช้เส้นทางทั้งหมดเนี่ยนะครับ
ไปยังตามเส้นทางที่ได้ประชาสัมพันธ์ไว้โดยไม่เข้าไปในสถานที่สำคัญนะครับ
ตามที่ได้แจ้งการชุมนุมไว้ก่อนหน้านี้นะครับ
ซึ่งกิจกรรมหลังจากนี้นะครับในเวลา สิบแปดนาฬิกาครับ
ก็จะมี การเคารพธงชาติโดยการบีบแต่ไร่
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีออกจากตำแหน่งครับ

ค่ะ ตรงจุดนี้นะคะคิดว่าจะสามารถเดินทางไปตามแผนที่วางไว้ได้ไหมคะ
มีการวางกำลังเจ้าหน้าที่หรือว่าสกัดกั้นตรงไหนเอาไว้บ้างไหมคะ

ครับจากที่ได้รับรายงานมานะครับทางคาร์มอฟทางกลุ่มนี้นะครับ
กำลังเจ้าหน้าที่ตามเส้นทางเนี่ยก็มีเจ้าที่นอกเครื่องแบบนะครับ
ยืนประจำตามจุดอยู่แต่เส้นทางที่ทางกลุ่มทะลุฟ้าใช้นะครับ
ต้องบอกว่าไม่ได้เข้าไปยังบริเวณจุดสถานที่สำคัญนะครับ
จึงไม่ได้มีการวางกำลังตำรวจควบคุมฝุงชนไว้ตามเส้นทางนะครับ
ซึ่งตอนนี้ครับก็จะมีกลุ่มแนวหน้านะครับที่ เดินหน้าเคลื่อนขบวนไปก่อนนะครับ
อันนี้จะเป็นภาพอุบัติเหตุสดครับของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
ที่รถเนี่ยเกิดเสียหลักล้มบริเวณกลางแยกคอกวัวครับ
ซึ่งแต่ก็ทั้งหมดก็ไม่ได้เป็นอะไรมากจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นครับ
ที่เข้ามาร่วมกับกลุ่มทะลุฟ้าครับ
ตอนนี้ทางแก่นำทางตัวแทนของกาดก็เข้ามาดู
ซึ่งตอนนี้ก็ทั้งสามคนก็ปลอดภัยดีครับ
อันนี้เป็นกลุ่มวัยรุ่นที่จะเคลื่อนขบวนเนี่ยไปดูตามเส้นทาง
นี่เป็นความคืบหน้าล่าสุดที่อนุสวรีประชาธิปไตย